คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ก็มาจากสนามมวย
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีคนกลับจากสนามมวยลุมพินีเดินทางกลับไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
พบว่าป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า สามราย
ดังนั้นนะฮะทางผู้ว่าเองเขาต้องมีการสั่งปิดสถานบริการ
แล้วก็สถานบันเทิงสิบสี่วันนะครับของจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาครับ
พร้อมกับแพทย์ก็คือเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่า
หลังจากมีการตรวจคัดกรองประชาชนจำนวนกว่า สามหมื่นสองพัน คน
มีผู้เข้าเกณฑ์ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน
และพบว่ามีผู้ติดโควิด สิบเก้า แล้ว สาม รายด้วยกันครับ
รายแรกเป็นนักศึกษาสาววัยยี่สิบสองปี
ตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าหลังจากเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ
รายที่สองเป็นแม่ค้าผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบปี
ติดเชื้อมาจากตลาดปลอยเป็ดของกัมพูชา
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ว่ารายล่าสุดเป็นชายอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตะบนพิมายอำเภอพิมาย
ติดเชื้อหลังจากกลับมาจากสนามมวยลุมพินีครับ
แล้วก็มีอาการไข้ตั้งแต่สิบสองมีนาคม
แล้วก็ไปรับการตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
วันที่สิบหกมีนาคมก่อนจะผลออกมาว่าติดโรคโควิดสิบเก้า
ซึ่งมีผู้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับสมาชิกสภาเทศบาลตะบนพิมาย
รายนี้เนี่ยมีความเสี่ยงเนี่ยทั้งหมดเลยนะ
มีการใกล้ชิด ยี่สิบหก คนแต่มีความเสี่ยงสูง สิบ คน
เอาสิบคนนี้ไปตรวจหาเชื้ออยู่และรอ
ระหว่างการกักตัวดูอาการสิบสี่วัน
จากนี้ท่านผู้ว่าเองก็ยังมีคำสั่งปิดสถานบริการ
สถานบันเทิงในจังหวัดสิบสี่วันครับ
ตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้า
เพราะถ้าจำได้ท่านนายกบอกเมื่อวานนี้
ว่าถ้าผู้ว่าไม่ทำทำไม่ได้เดี๋ยวย้ายผู้ว่า
อันนี้ก็เป็นอำนาจของผู้ว่าแต่ละจังหวัดกันไปนะครับ
ส่วนที่ภูเก็ตครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
แถลงยืนยันพบผู้ป่วยในจังหวัดห้ามราย
รายแรกเป็นหญิงชาวจีนอายุสามสิบสองปี

ผลการรักษาตอนนี้หายเป็นปกติกลับบ้านไปแล้ว
แต่ว่าสาธารณสุขจังหวัดยังติดตามผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด
มีความเสี่ยงสูงกับผู้หญิงคนนี้สิบสี่ราย
พบว่าทุกคนปกติแล้วก็กักตัวไปแล้วครบสิบสี่วันนะครับ
รายที่สองเนี่ยเป็นชายชาวจีนเป็นนักท่องเที่ยวจากเมืองอูฮันเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ก็รักษาหายแล้วกลับบ้านไปแล้วเหมือนกัน
แต่มีการติดตามผู้ที่สัมผัสแล้วก็เสี่ยงสูงห้าสิบเอ็ดราย
ทุกคนเป็นปกติกักตัวแล้วครบสิบสี่วัน
รายที่สามถึงห้าเป็นครอบครัวนักท่องเที่ยวจากเดนมาร์
ก็คือพ่อแม่ลูกลูกอายุเจ็ดปี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
สำหรับครอบครัวนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึงสามสิบสองราย
เบื้องต้นไม่พบเชื้อแล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวให้ครบสิบสี่วันครับ
ส่วนที่สงขรามีการประกาศยกเลิกการจัดงานฮาฟิลอันกุรอ่าน
คูน้ำรอบมัศยิตคูนาทัพตำบลนาทัพอำเภอจนะ
ซึ่งจะจัดขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มีนาคม

จากนี้ยังพบกลุ่มเสี่ยงเป็นชายสองคนซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันและอยู่บ้านใกล้กัน
คนแรกอายุ ยี่สิบสอง เดินทางไปชมมวยที่สนามมวยราชดำเนินวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
แล้วก็กลับไปถึงบ้านสิบแปดมีนาคม
คนที่สองเป็นนักศึกษาเพิ่งเดินทางกลับมาจากแอฟริกาใต้อายุยี่สิบหกปี
ทั้งคู่กักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับ
ส่วนที่บึงการครับผู้ว่าบึงการมีการออกหนังสืองดการเดินทางไป
ยังสปลาวผ่านจุดผ่อนปลนในอำเภอปากฆาตแล้วก็อำเภอบุงคร้าสิบสี่วัน
เพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ประกอบกับสปลาวเองก็มีการประกาศปิดด่านชายแดนไทยลาวเช่นเดียวกัน
ทำให้วันนี้ตามแนวชายแดนก็มีประชาชนชาวลาวจำนวนมาก